เราก็ไล่เรียงตรวจสอบเรื่องของผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึก
ซึ่งตอนนี้เป็นดิเปรชั่นลงทะเลที่อันดามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของการเยียวยา
เรื่องความเสียหายยังต้องมีการตรวจสอบมีการสำรวจกันอยู่นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปสำรวจในหลายพื้นที่ครับ
ไปดูสภาพความเสียหายที่จังหวัดยาลา
ซึ่งเป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบ
จากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้มาจากทะเลจีนใต้แล้วก็พอลงสู่อ่าวไทย
พอลงสู่อ่าวไทยปุ๊บก็มีผลกระทบต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนเลยนะครับ
ที่ยาลาเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นว่าสภาพของต้นมะปรางขนาดสองคนโอบต้นใหญ่มากนะครับ
สูงประมาณยี่สิบเมตรหักโค้นลงมาทับบ้านเรือน

ทั้งยังทับรถเก๋งอีกหนึ่งคันรถจักรยานยนต์เจ็ดคัน
รถจักรยานอีกสองคันรวมสิบคันนะครับได้รับความเสียหาย
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านบือแนหมู่สี่ตำบลบุดี

ซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับ
ด้านของร้อยตรีนิติศักดิ์ภัยร้อเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
อิทธิพลจากพายุป่าบึกทำให้เกิดฝนตกหนักและพายุพัดที่รุนแรงมาก
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุวันที่สี่มกราคมเมื่อวานนี้
เขากำลังอุ้มหลานแล้วเดินไปปิดประตูบ้านนะ
เพราะว่ากลัวเนี่ยแหละเรื่องของฟ้าเรื่องของฝนเรื่องของลมเนี่ยครับ

จากนั้นเมื่อทุกอย่างมันสงบ
เขาบอกเหมือนหลบอยู่ในนั้นเลยนะต้องหลบเลยนะฮะ
พอมันสงบปุ๊บออกมาดูก็พบว่าต้นมะปราง
อายุกว่า แปดสิบ ปีที่ปลูกไว้บริเวณหลังบ้าน
หักโค้นลงมาทับบ้านและก็รถจนพังเสียหาย
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แล้วคุณดูสิคือลำต้นมันใหญ่มากจริงนะ

พาไปดูกันที่นราธิวาสนี่เป็นภาพมุมสูงนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่อำเภอบาเจาะ
ก็มีชาวบ้านเป็นพันครอบครัวในหกตำบลนะคะ
ได้รับผลกระทบจากฝนที่มันตกลงมาอย่างหนัก
มีลมกระโชกแรงหลังคาบ้านเนี่ยถูกพัดปลิวหายไปหลายหลังเลยนะคะ
ส่วนนี้พวกผืดผลทางการเกษตรทั้งหลายแหล่

ตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเร่งสำรวจความเสียหาย
พร้อมกับเปิดศูนย์ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้ล้มมาทับเสาไฟฟ้าอีกหลายจุดเลย
ก็เลยทำให้ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ไฟดับค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็เข้าแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วด้วยนะคะ
โดยที่จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่ห้าอำเภอ

ซึ่งอำเภอบาเจาะเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยนะคะ
ค่ะไปดูฝั่งอันดามันกันหน่อยนะคะส่วนที่จังหวัดสตูนเนี่ย
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะพื้นที่ริมทะเลก็มีคลื่นลมพัดกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งในช่วงน้ำขึ้นสูงก็จะมีคลื่นซัดแรง
โดยเฉพาะบริเวณตามเกาะต่างและหมู่บ้านชายทะเลนะคะ
เรือทุกลำก็ยังไม่กล้าออกจากฝั่ง
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามตะบนเกาะสาหร่ายอำเภอเมือง
เผชิญกับภาวะไฟฟ้าดับทั้งสามหมู่บ้านนานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
หลังต้นไม้หักโค้นกิ่งไม้ก็ไปเกี่ยวสายไฟจนขาด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งแก้ปัญหาจนสามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติ
ขณะที่ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองซึ่งเป็นหมู่บ้านชายทะเล
เรือประมงขนาดกลางที่จอดอยู่ชายฝั่งก็ถูกคลื่นซัดติดโขดหิน
แต่ก็เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะครับ
ไปดูที่ภาคใต้ตอนบนกันบ้างนะครับ
เขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันตรงตลาดนัดถนนคนเดิน
ซึ่งปกติแล้วนะครับทุกวันศุกร์วันเสาร์จะมีแผงขายสินค้ากว่า เจ็ดร้อย แผง
ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับอาหารคาหวาน

มีฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุปลาบึก
ทำให้ประชาชนที่เดินเลือกซื้อของพากันรีบกลับบ้านนะครับ
ส่วนแม่ค้าหลายร้อยรายก็ต้องรีบเก็บของก่อนที่ฝนจะตกหนัก
จึงทำให้บรรยากาศการซื้อขายเงียบเหงาไปทันตานะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลยเมื่อวานนี้
อีกทั้งมีลมพายุแรงจนทำให้ต้องรีบเก็บเต็นต์

ก็อย่างที่ย้ำเตือนกันประจวบคิริขันเพชรบุรีนะครับ
จะมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงระยะวันสองวันนี้นะครับ

สแก่ประจวบคิริขันฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ